ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย

ด้วยสมอง ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภชน์
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้า

วันนี้เรื่องที่เราจะตีแสกหน้ากัน
เป็นเรื่องสะเทือนใจของสังคมอีกเช่นเคยนะคะ
เรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวผู้หญิง

และที่สำคัญวันนี้เรามีคดีที่จะมาตีแสกหน้ากัน
ให้เห็นชัดว่าผู้ต้องหาที่เกาะเหตุไม่ได้ทำครั้งแรกด้วย

ข่มขืนเป็นคดีที่กระทบกระเทือนจิตใจ

มีการเรียกร้องขอให้ประหารชีวิต
แล้วก็พฤติกรรมของ ผู้ที่กระทำการเนี่ย

สังเกตดูได้ครับในกรณีของสองกรณีที่เกิดขึ้น

นายเป๊ก นายแป๊ก นายแป๊กปากหวานที่ก่อเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ค่ะนายแป๊ก นายแป๊ก ค่ะ
ติดคุกมีคดีมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาก่อเหตุอีก
ซึ่งจริงเนี่ย ก่อเหตุเมื่อปีห้าห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ
คือมีคดีข่มขืนที่ขอนแก่นแล้วก็หลบมาอยู่ที่ฉะเชิงเซา

วันนั้นก็กินเบียร์ไปสองสามขวด
และก็ไปมองเห็นว่าเด็กผู้หญิงอายุ

เปิดประตูบ้านไม่ได้ล็อก

เปิดประตูห้องนอนไม่ได้ล็อก

เด็กผู้หญิงอยู่คนเดียวพ่อแม่ไม่อยู่ไปทำงาน

ไม่ได้ล็อกประตู ในแป๊กก็ถือโอกาสเข้าไปนะครับข่มขืน
แล้วก็จัด ที่นงที่นอนนะครับตามข่าวดูแล้วก็ไม่สะทกสถานนะครับ
เหมือนกับไม่ได้กระทำความผิด บอกว่าใช้มือซ้ายบีบคอมือขวาปิดปากนะครับ
ก็เลยมาตรวจสอบจริงเนี่ยผมก็สงสัยนะคุณนิวครับ
เพราะว่าตอนบีบคอมันก็ต้องมีร่องมีรอยที่คอนะครับแต่เนื่องจากในเป๊กเนี่ยมันจัดที่นงที่นอนทำให้เหมือนกับไม่มีร่องรอย ค่ะ
นี่เป็นกรณีที่ ไอ้เป๊กเนี่ยไม่ได้กระทำครั้งแรก นะครับเคยกระทำมาแล้ว และก็กระทำอีก นะครับอา ใช่ ค่ะอืม
อีกกรณีหนึ่งคือนายปุ้มปุ้ย นะ ไอ้ปุ้มปุ้ยนี่ก็พูดง่ายๆว่า อยากจะไปข่มขืนแล้วก็พูดง่ายๆว่ามีอารมณ์ ไปหาถึงในโรงพยาบาล นี่ ก็โหดค่ะ

โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดเนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็เงียบ
เขามีเวลาปิดให้เข้า
หลังสองทุ่มก็ไม่ให้เข้าเยี่ยมแล้ว

ท่าทางมีพิรุษพยาบาลก็เห็น
ก็ท่าทางไม่ไว้วางใจก็ล็อกประตู
แล้วมองเห็นว่ามีมีดเสียบอยู่ที่เอวก็เลยโทรเรียกรอปภ.
รอปภมาก็วิ่งหนี
แต่ในระหว่างวิ่งหนีเนี่ยเชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับ
วิ่งหนีไปแล้วก็ไปเจอผู้ช่วยพยาบาลที่ห้องซักรีด
แล้วก็ทำร้าย ชกท้องชกหน้า
แล้วก็ฟัน ฟันหักไปสองซี่
ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยแล้วก็ลากเข้าซอกตึกข่มขืน
หลังจากนั้นแล้วก็มาจ๊ะเอกับรอปภก็วิ่ง

ณีแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
คดีข่มขืนเนี่ยคุณนิวทราบไหมกี่คดีแล้ว
มาก ค่ะ มากกว่าแสนไหมคะ สถิติอะ คือ
คือในรอบปีปีนึงเนี่ยนะเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย
สถิติเนี่ยไม่ใช่สถิติที่สามารถจะอ้างอิงได้
เหตุผลก็เพราะว่าคดีข่มขืนนั้นผู้ที่เสียหายเขาอายครับ

ไม่อยากจะไปแจ้งความไม่อยากจะไปพูดให้เขาเห็นให้เขารู้
พยายามที่จะลืมแต่ก็ลืมไม่ได้
เพราะเป็นคดีที่สะเทือนจิตใจของตัวเอง
ถูกลุกล้ำสิทธิเสรีภาพทั้งร่างกายและก็จิตใจ ค่ะ

คุณนิวครับ กรณีก็จะ คดีก็จะดูน้อยใน
ดูน้อยนะครับเขาบอกในความเป็นจริงเนี่ยนะครับปีนึงเนี่ยประมาณห้าหมื่นคดี
ต่อปีนะคะ นี่คือที่เกิดขึ้นจริง ต่อปีครับ ไม่จริงครับ
คือหมายความว่าที่จริงที่แจ้งความเนี่ยประมาณสักหมื่นถึงหมื่นกว่า
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในสถิติเขาบอกว่ามีมากถึงเกือบห้าหมื่นคดี
ถ้าห้าหมื่นคดีเนี่ยอันนี้ก็หมายความว่าทั่วโลกมีสถิติเกี่ยวกับคดีข่มขืนอยู่เท่าไหร่รู้ไหมครับ

ทั่วโลกก็เป็นว่าประเทศไทยเนี่ยเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ

ของเปอร์เซ็นต์คดีข่มขืนทั่วโลก
ดังนั้นเทียบกับประชากรไทยเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบล้านคนเนี่ยเมื่อเทียบกับทั่วโลกนี่น้อยนะครับ ค่ะ
อย่างประเทศจีนตั้งพันสองร้อยล้านคนทั่วโลกมีถึง เจ็ดพัน แปดพัน ล้าน
ประเทศไทยเนี่ยมันเทียบแล้วเนี่ยมันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกเลยด้วยซ้ำนะครับประชากรนะครับ
แต่มีคดีข่มขืนยี่สิบของโลก
ติดอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกถ้านับตามอัตราเฉลี่ยของคดี
กับจำนวนประชากรหญิงโอ้โห
ก็แสดงว่าคดีข่มขืนในประเทศไทยมีอัตราที่สูงมาก

เหตุผลที่ผมพูดไปที่จะเรียกร้องเรื่องการข่มขืนเนี่ยนะครับ

เราดูหลายประเทศเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้ว

แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยสองคดีเนี่ย สะเทือนขวัญครับ

คือมันข่มขืนไม่เลือกที่
แม้แต่ที่โรงพยาบาลคุณนิวคิดดูแล้วครับ
ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสถานที่ปิดอะ
สถานที่ปิดที่มีผู้ป่วยคนไข้คนเจ็บ
มันไม่เลือกเวลา รถไฟขบวนที่เขาวิ่งอยู่
มันก็มีการกระทำ คนนอนอยู่ในบ้านอืม

ไม่ได้ล็อกประตูไม่ได้ล็อกบ้าน
นี่ก็สิ่งที่ท่านผู้ชมที่มีบุตรหลานที่ต้องเตือน
ว่าในกรณีที่หญิงสาวเด็กพ่อแม่ไปทำงาน
แล้วกลับมาเย็นมาค่ำไม่รู้ตัวหรอกครับ

คิดว่าญาติกลับมาก่อนนะครับ
ลูกสาวเด็กกลับมาถึงบ้านก่อน
ประตูไม่ได้ล็อกบ้านไม่ได้ล็อก
หรือแม้กระทั่งอยู่คอนโดอยู่อพาร์ทเมนต์อยู่ทาวน์เฮาส์อยู่บ้านจัดสรร

ประมาทเลินเล่อคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
ในขณะเดียวกันบุคคลต่างเหล่านี้ที่เป็นคนที่มีจิตใจ
คือว่ามีปีศาจอยู่ในตัว
คำว่าปีศาจอยู่ในตัวหมายความว่ามีพลังทางเพศขับเคลื่อนสูง
บุคคลต่างเหล่านี้เนี่ยจะให้ไปอยู่ร่วมในสังคมเนี่ยคงจะลำบากคุณนิวครับ
เพราะบุคคลพวกนี้เสพยาเสพติดเข้าไป
กินเหล้ากินเบียร์เข้าไปกินเบียร์ไปสองขวดนี่ก็เริ่มมีอารมณ์

เหมือนกับตัวเองเนี่ยมีประสาทมีปีศาจที่สิงอยู่นะครับรอโอกาส
เมื่อกระทำการแบบนี้ อยู่ข้างบ้านเคยเห็นเด็กอยู่เด็กวิ่งไปวิ่งมา
สบโอกาสจะไม่ว่าเด็กอายุเท่าไหร่นะครับสิบขวบสิบสองสิบสามขวบคือไปลงมือหมด

ดูมันแล้วมันเหมือนกับมันไม่รู้สึก

มันก็ไม่ได้สำนึกอะไรมันก็พูดไปมันบีบคอฆ่า

จิตใต้สำนึกมันยังเรียกร้อง

คือพวกนี้กระทำโดยความเรียกร้อง

ในวันที่ สบโอกาส สบโอกาส

ทำตัวปกติเป็นคนเรียบร้อย

อาจจะอยู่กับลูกกับเมียเสียด้วยซ้ำ
อาจจะไม่ผิดปกติอะไร
ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่มันอยู่ในใจคือคน ต่างๆเหล่านี้เลยดูลำบาก ค่ะ อืม โอ้โฮ
เห็นอะไรสักนิดหน่อยเห็นผู้หญิงใส่ชุดหรือว่าเห็นในทีวี

ว่ากินเบียร์เข้าไปแล้วก็สบโอกาส
ลักษณะอย่างนี้สังคมจะปิดโอกาสพวกนี้ไหม
ประหารชีวิตพูดง่ายครับ
แต่ถามว่าเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไร

มีอีกหลายเรื่องให้ตีแสกหน้า
ทั้งโทษในเมืองไทยโทษในต่างประเทศ
ข่มขืนทำไมเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เรื่องของการกระทำรุนแรง

คือปุ้มปุ้ยเนี่ยมีข้อสังเกต ยังไงคะ?

มีคดีที่หนองคาย

ร่างกายบัตรจนเสียชีวิต

แต่ผมก็สงสัยว่า
ว่าทำไมมันติดอยู่ไม่กี่เดือน
ติดอยู่ประมาณสักสามสี่เดือนเอง

มันเป็นข้อสังเกตของผมว่าเมื่อปีห้าห้าในปุ้มปุ้ยเนี่ย
มันก่อคดีทำร้ายร่างกายคนจนเสียชีวิต

ต้องไปถามตำรวจหนองคายครับว่าทำไม
ทำไมนายปุ้มปุ้ยเนี่ยมันถึงติดอยู่แค่ สามสี่ เดือน
ทั้งที่คดีฆ่าคนตายมันต้อง มา นั่นน่ะสิครับ
หนึ่งลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมสำนวนลืมส่งฟ้องลืมทำนู่นทำนี่

เพราะมันออกมามันมาก่อคดีอีก
การก่อคดีของมันก็ก่อคดีเนี่ยข่มขืน
แบบเดิม ค่ะ กลางทุ่งนา
จับมือมาแล้วก็เกิดอารมณ์

หลังจากนั้นก็ก่อคดีอีก
มองที่โรงพยาบาลหนองคายนะครับ
โรงพยาบาลน้องคายก็ไม่น่าจะใหญ่โต
มันขนาดตอนระหว่างที่หนีรอปภที่

น่าสงสัยโทรบอกรปภรปภ วิ่งจับ อ่า
มันยังจะวิ่งหนีแล้วไปข่มขืนได้อีกเลย
ดูสิครับว่าลักษณะการกระทำของมันเนี่ย
ในขณะเดียวกันไอ้เป๊ก
ไอ้แป๊ก ไอ้แป๊กนี่ ข่มขืนแล้วยังฆ่าอีก
ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะเติบโต
ไม่มีโอกาสที่จะไปเจอสิ่งที่ดีในโลก

ก็เพราะว่าตอบสนองความไข้ตันหาของไอ้เป๊ก

ที่ฉะเชิงเซาเขาเรียกร้องล้อมโรงพัก

จะให้มาทำแผนจะมาให้ขอเข้ามา
ทางตำรวจก็ไม่กล้าพาไปบอกว่าไอ้ไอ้เป๊กเนี่ยไอ้แป๊กเนี่ย
มันสารภาพแล้วแล้วก็หลักฐานทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนแล้ว
ไม่ต้องทำก็ได้ก็ไม่อยากไม่ต้องการไปทำ
เพราะว่ารู้ถ้าไปทำเนี่ย ก็โดนรุมประชาธรรมแล้วค่ะ
การรุมประชาธรรมทีนี้ทั้งสองคดีเนี่ยหรือคดีเก่า
คุณนิวจำได้ไหมที่สักหลายปีก่อน
ที่มีคดีเกี่ยวกับการข่มขืนคนแก่
ที่พื้นที่นครปฐมสมุทรสาครสมุทรอะไรประการต่างเหล่านี้

เพราะว่าคนที่โดนข่มขืนเนี่ยผู้หญิงนี่ตาย
ถ้าเกิดตายตายแล้วมันจะไปเอาหลักฐานที่ไหน
ก็ต้องเอาจากนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ
ก็ไปตรวจดูว่าตรงกับไอ้แป๊ก

ตรวจตรงกันเลยครับเพราะฉะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้
แรกก็ไปเข้าใจคิดว่าเป็นคนอื่นนะครับ
แต่ท้ายสุดเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์
ไปเกิดเหตุแบบนี้คุณนิวรู้ไหม คะ
ผมสนใจอยู่ประเทศหนึ่งที่ในการลงโทษ
พวกผู้ต้องหาที่เกี่ยวกับคดีข่มขืนเนี่ย
ผมสนใจประเทศนี้มาก ทำไมคะ?
แล้วผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูนะครับ
แล้วผมคิดว่าน่าจะเอาไปเป็นตัวอย่าง

คือเราเรียกร้องว่าประหารประหาร

แน่นอนครับค่ะรายการผมเนี่ย

แต่ถามว่ามันไม่ได้ประหารอย่างนั้นง่าย
ประเทศไทยเราตั้งแต่ปีห้าสองก็ยังไม่ได้มีการประหารมาจนถึงปัจจุบันนี้
หลายคนเนี่ยก็ต้องไปเลี้ยงดูกันในคุกแล้วครับ
มื้อละสามสี่สิบบาทวันหนึ่งรู้สึกว่าค่าอาหารห้าสิบบาท
ติดไปสิบปีค่าอาหารของนักโทษเนี่ยเป็นแสน

นั้นประเทศที่ผมบอกว่าผมน่าสนใจเนี่ย
ประเทศนี้จับจ้องให้ดีประเทศเกาหลีใต้ครับ

ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีวิธีการจัดการกับผู้ที่กระทำการข่มขืน

ด้วยการฉีดยาให้อันทะฝ่อ
ก็ให้พลังทางเพศลดลงนะครับ
มีการผลิตสารฮอร์โมนในสมองเนี่ย
ซึ่งเป็นการสั่งการเกี่ยวกับเรื่องเพศ ลดลงฮะ ค่ะ

การฉีดยาประเภทนี้อันนี้หมายความว่า
ในกรณีของคนที่

มันมีกรณีอย่างนี้ครับผมต้องเล่าให้ให้ท่านผู้ชมฟัง
กฎหมายเราแบ่งไว้ว่าการข่มขืนเนี่ยต่ำกว่าสิบสาม นะครับ อืม
โทษก็จะเจ็ดถึงยี่สิบปี ค่ะ
ถึงสิบห้านะครับก็สี่ถึงยี่สิบปี
พูดง่ายว่ากฎหมายแบ่งอายุไว้
ของผู้ที่ถูกกระทำคือต่ำกว่า สิบสาม สิบสามถึงสิบห้า สิบห้า สิบแปด นะฮะ
การกระทำชำเลาต่างในช่วงอายุต่าง
ถ้าอายุมากขึ้นก็จะโทษก็จะลดลงลดลงนะฮะ
ก็จะเป็นระยะเวลาตั้งแต่สี่ถึงยี่สิบปี
กรณีที่ไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้บาดเจ็บ

ไม่ใช่ว่าประหารปุ๊บมัน เข้าไป แล้วมันไป แล้ว ก็บริหารเลย
ก็ต้องรออยู่ดี ก็ต้องรอครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการของประเทศเกาหลีใต้นี่น่าสนใจ
ครับคือในกรณีที่ไม่ได้ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยที่ถูกข่มขืนเนี่ยเสียชีวิต
ก็จะฉีดยาครับท่านผู้ชมครับฉีดยาไปที่อันทะนี่แหละครับและก็ทำให้อันทะนี่ฝ่อลง
ก็หมายความว่ามันไม่มีความแข็งตัว
พอไม่มีอวัยวะของผู้ชายไม่มีความแข็งตัวเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้
อย่างนี้ตายผ่อนส่งเลยนะคะ
ลักษณะอย่างนี้ ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ
น่าสนใจมากกว่าที่เราจะไปเรียกร้องการประหาร
ประหารเพราะการประหารเนี่ยมีขั้นตอนยาวนานมากครับ
และในบางเวลาเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ
ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าถ้าเข้าไปบางคนบอกว่า

คือคดีทางเพศเนี่ยกับคดีช่อกงประชาชน
เป็นคดีที่ท้ายมาตราในการอภัยโทษไม่ได้ลดโทษนะครับ
ทุกวันนี้ถ้าเกิดนักโทษที่เข้าไปแล้วโดนคดีทางเพศเนี่ย

หมายความว่ากฎหมายถ้ามีการอภัยโทษขึ้นมา
บุคคลต่างเหล่านี้ที่เป็นนักโทษไม่ได้รับการอภัยโทษ
นับถอยหลังเวลาเต็มอย่างเดียว

เพราะฉะนั้น ข่มขืนกับช่อโกง
และอีกวิธีหนึ่งคือรู้สึกว่าจะเป็น

ถ้ามีคดีข่มขืนเนี่ย
พอออกมาเนี่ยเขาจะติด กุญแจที่ข้อเท้า
เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี
กุญแจข้อเท้าเนี่ยก็หมายความว่าจะไปกระทำอะไรเนี่ย
หรือจะไปที่ไหนเนี่ยต้องรายงานตัวครับ
คือพูดไม่ง่ายว่าเรากันสังคมเนี่ย
ให้บุคคลต่างซึ่งมีจิตวิปริตต่างและชอบข่มขืนเนี่ย
เข้ามาอยู่ในสังคมเข้ามาทำร้ายคนในสังคม
ท่านที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านก็ต้องเข้าใจนะครับ
ว่าเราเนี่ยในภาวะปัจจุบันเนี่ย
พ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดลูกตลอดเวลา
การงานภาวะเศรษฐกิจก็อาจจะทำให้จะต้องออกไปทำมาหากิน
บางครั้งก็ปล่อยลูกไว้ กับบุคคลแปลกหน้า ญาติห่างๆ ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งฝากคนข้างบ้านไว้
เพราะฉะนั้นมันเป็นความเสี่ยง เป็นความเสี่ยงอย่างมาก
ก็บุคคลต่างเหล่านี้ที่มีคดีเนี่ย
จะสังเกตได้ไอ้ปุ้มปุ้ยหรือไอ้
แป๊ก ค่ะ ก็คน ที่ แป๊ก ทำ ซ้ำ
และในกรณีที่ผ่านมาก็จะสังเกตได้เลยครับ
ข่มขืนเนี่ยเป็นคดีที่มันทำซ้ำครับ
คือจิตใจมันไม่สามารถที่จะห้ามได้
คือคนที่อยู่ในคุกเนี่ยเขาจะมีแผนกหนึ่งที่โรงพยาบาล

บางครั้งมันก็มันก็ต้องไปกินยา
อ้างว่าเป็นคนบ้านะครับ

มันทำการโดยโดยภาวะการที่เวลาปกติมันทำงานได้นะครับ
มันไม่ได้บ้า มันเหมือนบุคคลธรรมดาคนหนึ่งเพียงแต่หนึ่ง
เมื่อมันสบโอกาสเห็นว่าเด็กอยู่คนเดียว
เห็นว่าทางปกทางเปลี่ยวนะครับไม่มีใครเห็น
แม่นเวลากลางค่ำกลางคืนสบโอกาสมันก็ไปก่อการ
จากนั้นแล้วในตัวของมันเองเนี่ยถ้าไปสัมผัสถูกยาเสพติด
เอาล่ะครับคือพวกนี้มันขึ้นมาทันทีเลย

มันไม่ สามารถเก็บจิตใต้สำนึกในเรื่องเกี่ยวกับเพศได้ ใต้สำนึก ลึก ๆ โอ้
คือปกติคนธรรมดามันจะมีเส้นของจิตสำนึก นะครับว่าอ่าค่ะ
เด็กนะโอ้ยนั่นไม่นะฮะอาจจะไปมีก็จะจะไปเที่ยว
จะมีกรอบหรือจะมีจิตสำนึกอยู่แต่ว่าบุคคลต่างเหล่านี้ไม่มี
เมื่อไม่มีเนี่ยผมจริงเนี่ยครับผมแนะนำว่า
เราควรจะเรียกร้องกฎหมายนะฮะให้มีการฉีด

วิธีนี้เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก
คือเราต้องมีมีวิธีมีวิธีไม่ใช่ว่าไปบอกว่าประหาร
ประหารให้สะใจมันต้องประหารล่ะครับ

แต่ถ้าวิธีแบบนี้มันจะลดพลังทางเพศลง
เชื่อว่าคุณผู้ชายคงไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้

มันเป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามึงทำเนี่ย

ก็ไม่ต้องหาความสุขหรือหาความอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเพศอีกต่อไป
วิธีการสังเกตได้ท่านผู้ชมครับ
ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนักผู้ต้องสงสัยที่ทำเรื่องพวกนี้
จะเป็นเรื่องที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก

เคยมีคดีข่มขืนที่นั่นที่นี่มาโดยตลอด
และที่นี่ผมเชื่อว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ

เขาก็ไม่กล้าที่จะไปเปิดเผยตัว

ก็ต้องเผชิญหน้ากันเพราะว่าเป็นคดีอาญาก็ต้องไป ต้อง ไปซักพยานต้องไปตอบอืม
คุณชุวิตบอกว่าแบบนี้ก็ทำให้ไม่มีการแจ้งความไม่มีคดีเนี่ยเยอะเลยประมาณ
แปดสิบเจ็ด แปลว่าถ้ามีแจ้งก็เป็น ห้าหมื่น ที่คุณชูวิทย์บอก
ต้องมีครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยสังเกตดูได้ฮะในละครคุณคุณนิวเคยดูละครไหมพระเอก

ละครไทยพระเอกข่มขืนนางเอก ท้ายสุดนางเอกก็มารักพระเอก นะหรือแม้กระทั่งนางร้าย
ท้ายสุดไปถูกข่มขืนคนดูชอบใจ ตบมือ ก็นี่คือสิ่งที่ มองให้เห็นอยู่ว่าเออจริงนะคุณชูวิทย์
ข่มขืนเนี่ยในแต่ละเรื่องกี่คดีทางเพศเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกันในสังคม
ซึ่งบางครั้งก็ไปเปิดโอกาสไปให้การสนับสนุน
หรือว่า คนสมัยนี้คุณนิวครับ

มันกดดูในอินเตอร์เน็ตเนี่ยง่ายไหมที่จะเห็นรูปพวกนี้
ง่ายสิคะ ง่ายมากนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมกดในอินเทอร์เน็ตหรือในเว็บไซต์ต่าง

แล้วก็ไปมองหาสบโอกาสไปจ๊ะเอคนไหน

ไม่มีอะไรแอมแปลงข้างในหรือเปล่ามีสัตว์มันอยู่ข้างในครับไม่มีอะไรแอมแปลงข้างในหรือเปล่า
ปีศาจมันอยู่ข้างในครับมันยังไม่ได้ปลุกออกมาเมื่อไหร่ที่สบโอกาสมันก็จะออกมา
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ครับมันอาจจะเป็นคนใกล้ชิดมันอาจแม้กระทั่งเป็นญาติ
บางคนก็รู้ว่าบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาหรือว่าคันข้างเคียงหรือว่าญาติ
สิ่งต่างเหล่านี้ผมต้องบอกว่าสังคมต้องสร้างกรอบ
แต่เกราะของกฎหมายเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างกรอบของสังคม
มาช่วยกันคิดมาช่วยกันป้องกัน
แล้วก็หาทางออกร่วมกันนะคะกับเรื่องของการกระทำความรุนแรงในแบบการข่มขืน
พักกันก่อนแล้วกันหายใจหายคอกับเรื่องนี้กันนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย บิว
ตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะตีแสกหน้ากัน

ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าถูกมาดำเนินคดีในประเทศไทยแล้ว

ใช่เมื่อคืนเดินทางมาส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนจากสหรัฐอเมริกาคาลิฟอร์เนีย
มาถึงประเทศไทยเวลาสี่ห้าทุ่ม
แต่คุณนิวว่าจะมี พระแบบเนรคำอีกเยอะไหม
ผมอยากตั้งคำถามพระที่สุขสบายนะครับปั้นเครื่องลางของขลัง
มีแก๊งที่เขาเรียกว่าแก๊งปั้นพระ ไม่ใช่ปั้นพระพุทธรูปนะ
แก๊งปั้นพระสงฆ์เหมือนปั้นดาราเนี่ยเหรอคะ?
เหมือนกับปั้นดาราทำให้พระสงฆ์องค์นี้ดูแล้วโอ้โหมีอิทธิฤทธิ์นะครับ
มีบารมีนะครับ ทำให้เกิดความเชื่อถือศรัทธาจากชาวบ้าน
เสร็จแล้วก็ปลุกเสกพระอะไรขึ้นมา
อย่างเนรคำเนี่ยก็ไปอ้างว่าจะสร้างพระมรกฏมรกฏนะ
เรียกเงินทองพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจทั้งหลาย
ก็มาร่วมกันบริจาคจนได้เงินเยอะแยะนะครับ
เสร็จแล้วก็เอาเงินไปซื้อปอเช่บ้าง
ไปนั่งเครื่องบ้างไปเอาขึ้นไปซื้อบ้านที่อเมริกา
วันทั้งวันอาจจะไปปั้นเนรอะไรขึ้นมาอีกพระอะไรขึ้นมาอีก
ซึ่งจริงพระต่างเหล่านี้ก็ไม่ใช่พระที่น่าจะบูชา
เพราะว่าพอเผลอก็ไปเล่นกับศรีกา
ลักษณะของเนรคำเนี่ยยังฉลาดด้วยนะ

ก็มาถึงก็ทำเป็นใส่ชุดพระนะใส่ผ้าเหลืองอ้างว่าไม่ได้ดูคงดูข่าว
ไม่รู้ว่าถูกปลดแล้วปราชิกแล้วนะ ยอม แต่หน้าตาก็ไม่ได้รู้สึกสลด
เพราะอะไรเพราะสองคดีหลุดแล้ว
หมดอายุความคดีพรากผู้เยาว์กับคดีอนาจารคือโดนไปห้าข้อหา ค่ะ
คดีพรากผู้ยาวอาณาจารย์เด็กต่ำกว่า๑๕
ช่อกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์
ช่อกงประชาชนพลอยไปเที่ยวแล้วอีกอันหนึ่งก็คือช่อกงประชาชน ค่ะ
ถามว่าหมดไปสองคดีแล้วสองคดีนี่หนักนะฮะ
เป็นคดี ต่ำกว่าสิบห้า
แต่เนื่องจากเหตุเนี่ยเกิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามกับสี่สิบสี่
อายุความ สิบห้า ปีมาจวบจนกระทั่งปัจจุบัน
เพิ่งหมดไปเมื่อปีที่แล้วนี้เอง โอ้โห

ทีนี้ตอนอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอ้างว่าไม่อยากจะอุทธรณ์แล้ว
เราก็ต้องไปขอกับประเทศที่เขาไปหลบหนีไป
เราก็ต้องแจ้งไปนะทำเรื่องไปว่ามีคดีมีอาชญากรรม
ไม่ใช่คดีการเมืองไม่ได้คดีเกี่ยวกับศาสนานะ
เป็นคดีอาชญากรรมก็ต้องการให้ส่งมา
ทางเขาก็จะมีการสอบสวนนะครับขึ้นกระบวนการของศาล

อุทธรณ์ไหมทีนี้ขั้นตอนตรงนี้
ต้องให้เรียนให้ก่อนว่าการอุทธรณ์มันก็ต้องใช้สตางค์
ที่อเมริกาเนี่ยทุกอย่างเป็นสตางค์แล้วครับ

ทีนี้จะไปใช้ทำไมเนรคำบอกกลับมาดีกว่า

หนีมาตั้งปีเกิดเรื่องอะไรปีสี่สามสี่สี่
นะครับนั่นเหลือสามคดีสามคดีก็ยังพอต่อสู้ได้คือคดีออกฟอกเงิน อ่า
ช่อกงประชาชนก็ช่อกงแล้วก็ฟอกเงินมันโดนพ่วงไว้
ด้วยเพราะเป็นคดีฐานร่วมกัน
มีโอกาสที่จะรอดด้วยนะ มีโอกาสนะครับเพราะว่าสองคดีหนักไปแล้ว
ต่ำกว่าสิบห้าพรากผู้ยาวอาณาจารย์นี่ร่วมยี่สิบ นะครับ หมดนะฮะอ่า รอด ไปแล้วหมดอายุความไปแล้ว
เหลือสู้คดีช่อกงทีนี้ช่อกงประชาชนเนี่ยก็ต้องทราบเสียก่อนว่า
ช่อกงประชาชนเนี่ยมันก็ต้องมีประชาชนมาแจ้งนะครับ ต้องมีผู้เสียหาย
ผู้เสียหายที่มาแจ้งว่าเอา เงินไปบริจาคเพื่อจะไปทำพระ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำเอาเงินไปใส่ไปใส่บัญชีไปซื้อของไปซื้อ
ที่ดินซื้อรถยนต์นี่ก็คือเนรคำนะฮะแต่ผมตั้งคำถามได้เลยว่า

ที่ปั้นพระสงฆ์ให้มันดูและมีศรัทธา
คนไทยไปทำบุญทำทาน

เอาไปซื้อของไปซื้อของใช้ที่ดิน
ไปให้ญาติอย่างนี้ไปปลูกบ้านอย่างนี้
ลักษณะของเนรคำวันนี้ก็เลยเข้าเรือนจำพิเศษ
เรือนจำพิเศษนี่ก็เข้าพร้อมกับใครครับ

เจอกับจตุพรนะครับ
นปชเสื้อแดงก็คงวันนี้เข้าวันเดียวกัน
ทางผู้สื่อข่าวก็ไปถามผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ

ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษเขาก็บอกว่าเข้าไปก็ต้องปฏิบัติตาม
เข้าไปอยู่แดนแรกรับก็คือเข้าไปที่แดนหนึ่งแล้วครับ

ไปพักที่นี่ก่อนไปตรวจร่างกายนะครับ
ก็ทางจตุพรเนี่ยก็โดนสารชั้นต้นเรื่องเกี่ยวกับคดีหมินประมาท
คือหมิ่นอดีตนายกอภิสิทธิ์ นะครับว่าเป็น ทรราช นะ ค่ะ ทรราชฟันน้ำนม
อย่างนั้นอย่างนี้นะครับทางคุณอภิษฎก็ไปฟ้องร้อง
สารชั้นต้นก็พิพากษายก ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายก ค่ะ อืม
แต่พอไปถึงสารดีกาพิพากษากลับจำหนึ่งปี

เข้าออกคุกอยู่นี่แหละครับนะครับ
วันนี้ก็เข้าไปพร้อมกับนายวีรพลเนรคำ
ส่วนอีกคดีหนึ่งคุณนิวจะไม่พูดไม่ได้
เพราะเมื่อวานนี้เป็นประวัติศาสตร์
คือสารท่านอ่านใช้เวลาอ่านถึงสิบสามชั่วโมง
คือเวลาอ่านคำพิพากษาคุณนิวคงไม่ทราบ
อ่านคำพิพากษาก็คือจะต้องทวนสำนวนอ่านที่สำนวนที่ฟ้อง
เฉพาะฟ้องเนี่ยทั้งหมดร้อยกว่าคนรู้สึกจะ
ร้อยสามคน ค่ะ นะครับ ร้อยสามแต่ว่าไม่มาเสียหนึ่งเหลือ
แล้วก็มีเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับทั้งหมดร้อยสามคนจำนวนจำเลยเนี่ยเยอะ
สำนวนก็ต้องเยอะนะครับเอกสารพยานต่างก็มากมาย
ท้ายสุดเนี่ย ก็ใช้เวลานานในการอ่าน สิบสาม ชั่วโมงนะครับ
กว่าจะอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นก็ไปร่วมเอาสี่ทุ่ม
มีชื่อของบุคคลสำคัญก็คือในนั้นด้วย
พลโทมณัฐคงแป้นก็ผมก็เจอในคุกครับค่ะ
รู้สึกว่าจะชอบออกกำลังกายอยู่นะครับ
แล้วก็เจอโกโต้งนะครับเป็นอดีตนายกอบจสตูนนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยคือตัวหลักนะครับ
คดีนี้ คดีโรฮิงญา ผมต้องบอกว่าคดีโรนินยาเนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
ซึ่งทั่วโลกเนี่ย โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาจับจ้องอยู่นะครับ
และคดีนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยถูกเลื่อนอันดับลงมาเนี่ยแหละ
มีผลอย่างสูงครับเพราะต่างประเทศมองคดีนี้เป็นหลัก
ว่าเป็นคดีค้ามนุษย์มีผู้เสียชีวิตมากมายในประเทศไทยเนี่ย
ก็เพราะว่าโรนินยานี้ไม่ใช่คนไทย
เป็นบุคคลซึ่งไร้สัญชาติที่ประเทศบังคลาเทศ
เป็นคนบังคลาเทศบ้างเป็นพม่าแล้วหนีมาอยู่ยะไข่
คือในโบราณก็เอาคนต่างเหล่านี้มาสู้รบล่ะครับ
แต่หลังนี่ก็คือพม่าก็ไม่อยากจะเอา
พวกนี้ก็เป็นมุสลิมก็ล่องมาตามทะเลนะครับ
แล้วก็มาอยู่ที่ทางภาคใต้มาละนองบ้าง
ไล่ลงไปทางสุราชมีหมดแล้วครับไปถึงสตูน
ก็มีคนไปหากินกับโรนินยาเอามาเป็นแรงงานบ้าง
ส่งไปประเทศอินโดนีเซีย
เมื่อมาเยอะเข้าก็ไปตั้งแคมป์อยู่บนเทือกเขานะ

และเดินทางมาเนี่ยเป็นระยะเวลานาน ค่ะ
มาก็เป็นผู้หญิงบ้างเสียชีวิตบ้าง
เป็นเด็กหนุ่มก็เสียชีวิตบ้างก็เอาฝังไว้ที่นั่นแหละครับ
จนกระทั่งเรื่องราวใหญ่โตมีคนพ้นพบว่าเป็นต่างประเทศ
จ้องว่านี่เป็นการค้ามนุษย์ที่โดยตรงเลย
ปรากฏว่าพลโทมณัฐก็ไปอยู่ในตำแหน่ง
โดนจับไปคนหนึ่งมั้งนะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า
ไอ้มณัฐก็คงไม่ได้ทำให้กองทัพก็เสียหายมันคนเดียว
แล้วก็อีกคนนึงก็คือโกโต้งโกโต้งผมก็เจออยู่ที่เรือนจำพิเศษ
ก็อยู่ในแดนหนึ่งก็โดนไปเจ็ดสิบห้าปี
คือเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยสารท่านลงโทษเบิ้ลนะฮะ
คำว่าเบิ้ลคือเพิ่มเท่าไปอีกเท่านึง
โทมณัฐเนี่ยเป็นโดยตำแหน่งก็ยังดูแลนะครับ
ในพื้นที่ดูแลพวกเกี่ยวกับคดีต่าง
โดนยี่สิบเจ็ดปีก็คือโดนสิบสามปีครึ่งแล้วครับ
คูณสองก็เป็นสิบยี่สิบเจ็ดปีส่วนโกต้งนะ
โดนไปสามสิบกว่าปีก็คูณอีกเท่านึงเพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็โดนไปเจ็ดสิบห้าปีโอ้โห
แต่เนื่องจากโทษสูงสุดกำหนดได้ห้าสิบปี นะครับห้าสิบค่ะ

ส่วนมากจะโดนนะครับทั้งหมดร้อยสามคนรู้สึกจะรอดอยู่สิบกว่าคน
แล้วก็ประกันตัวก็ไม่รู้สารยังไม่ให้ประกันตัว
ให้ขังไว้ในระหว่างอุทธรณ์ด้วย
เป็นคดีที่เราก็ตามกัน
คดีที่เราประเทศไทยเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจ
เพราะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย

แต่ว่าใครดูชูวิตตีแสกหน้าย่อมได้หลากหลายประเด็นหลากหลายมุมมองนะคะ

คุณผู้ชมพรุ่งนี้มาตีแสกหน้ากันต่อจะมีเรื่องอะไร